ท่านผู้ชมครับที่คลองหลวงปฐุมธานีที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยมันมีเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนที่ผ่านมาระหว่างลุงสองคนอืมอ่า
เขาก็เป็นเพื่อนบ้านกัน นั่งดื่มเหล้าอยู่ด้วยกันนะอายุหกสิบกว่ากันแล้วนะครับดื่มเหล้าตั้งแต่เย็นแล้วทะเลาะกันมีปากเสียงกันนะต่างฝ่ายต่างก็เหมือนจะกลับเข้าบ้าน ค่ะ อื
แต่อีกฝ่ายนึงไม่พอใจไปเอามีดมาแทงอีกฝ่ายจนเจ็บ

โอ้โห เราได้กล้องวงจรปิดมาด้วยตอนเกิดเหตุเดี๋ยวท่านรอดูนะฮะ
แต่นี่คือสภาพของลุงที่เจ็บ อืม ดื่มเหล้าตั้งแต่เย็นอะ แต่อายุก็เยอะกันแล้วอะ ยังแบบ ก็ อายุเยอะก็ดื่มเหล้าได้
แต่ว่าแทงกันไม่ได้ฮะ ก็ไม่ควรดื่มเหล้าด้วยดื่มเหล้าเป็นสาเหตุให้เมาและแทงกัน นี่ ต้องย้อมสีเป็นภาพเทาๆขาวๆดำๆหน่อยนะฮะ

อยู่ย่านคลองสามอำเภอคลองหลวงปฐุมธานี
เมื่อคืนที่ผ่านมานายดำรงกลิ่นธรรมเสนอายุหกสิบสามปี
ถูกแทงเข้าที่หน้าท้องแล้วก็โดนเข้าที่มือขวาด้วยนะครับ
ก็นอนเจ็บอยู่เลือดเต็มเลยนะฮะที่หน้าบ้านของตัวเอง
หน้าบ้านของลุงดำรงนะฮะ
แล้วมีรอยเลือดหยดเป็นทางไปที่ถนนกลางหมู่บ้าน
มีมีดนะเป็นปลอกมีดตกอยู่หนึ่งปลอก
นางสาวจินดามณีซึ่งเป็นเพื่อนบ้าน
อยู่บ้านตรงข้ามบ้านของลุงดำรงบอกว่า
ตอนนั้นเธอนอนอยู่แล้วได้ยินเสียงคนตะโกนกับหมาเห่า
แต่ว่าหมามันเห่าแบบผิดปกติ
ก็เลยชวนพี่สะพ้ายลงมาดูว่าเกิดอะไรขึ้น
เปิดไฟหน้าบ้านปุ๊บป้าตรงข้ามก็เลยกวัก
มือพอกวักมือเสร็จหนูก็เปิดประตูถามอะไรครับ
ป้าเขาบอกว่าช่วยหน่อยลุงโดนแทงแล้วก็เห็นรถพี่มารถพยาบาลมาแล้ว
ก็เลยถามป้าว่าเป็นอะไรคะเขาบอกว่าเหมือน
แบบกินเหล้ากับคนที่เขาเนี้ยแล้วทีนี้ปุ๊บเหมือน
มีปากเสียงกันนิดหน่อยแล้วป้าแกก็เลยเหมือนให้กลับแล้วเหมือนลุงแกจะปั่นจักรยานแล้วปั่นไม่ไหวจะล้มใช่ไหมแล้วคนที่นั่งทานเหล้าด้วยก็คือเดินมาส่งพอเดินมาส่งเนี้ยเขาก็วิ่งไปบอกป้าว่าโดนแทง

นี่ก็ยังหน้าตาแบบตกใจอยู่เลยอะเมื่อคืน
เนี่ยนะครับ เราก็เลยลงพื้น

ท่านผู้ชมครับที่ย่านคลองสาม
คลองหลวงปฐุมธานีคุณสุด

ไปไปดูหน่อยว่ามันเกิดอะไรขึ้น

ลุงดำรงถูกแทงเพราะอะไร ได้ไปเจอกับนางเพ็ญ
คู่กรณีของลุงดำรงนะนางเพ็ญนภาบอกว่าตอนเกิด
เหตุเนี่ยตอนนั้นบ้านเธอหลับกันหมดแล้วมาสะดุ้งตื่นตอน
ได้ยินเสียงคนทะเลาะกัน ซึ่งหลังเกิดเหตุได้ไปคุยกับลูกสาวของลุงเสริมนะ ลุง

ไปกินเหล้ากับลุงดำรง แล้วก็ทะเลาะกันมีปากเสียงกัน
ลุงเสริมเนี่ยถูกฟันมาที่หูก่อนค่ะนี่ถูกฟันที่หู
ลุงเสริมก็เลยเดินกลับมาที่บ้าน เดินกลับมาเพื่อหยิบมีด
แล้วก็หยิบออกไปแล้วก็ไปเจอลุงดำรงตรงกลางทางนะครับ
ทั้งคู่ก็ทะเลาะกันอีกครั้งหนึ่งแล้วลุงเสริมก็เลยใช้มีดที่ถือมา
แทงลุงดำรงเข้าที่ท้อง แล้วก็ที่มือทาง ด้านมือขวา
มีลูกสาวกับลูกชายของลุงเสริมเนี่ยตอนนั้นเห็นก็เลยไปห้าม
แล้วก็ดึงตัวลุงเสริมออกมาส่วนลุงดำรงถูกแทงเข้าไป
ก็เดินโซซัดโซเซกลับไปถึงหน้าบ้านของตัวเอง
แล้วก็ล้มฟุบอยู่ตรงนั้นนะฮะก่อนที่จะมีคนมาช่วยเรียกรถพยาบาล
ก็คือเหมือนกับอาจจะทะเลาะกันแล้วพ่อแกอาจจะโดนฟันมาแล้ว
เพราะว่ากลับมาบ้านเพื่อที่จะ มาเอามีดไงเออเอามีดอันเล็ก
เหมือนกับทะเลาะแล้วแบบ อารมณ์ยังโมโหยังขึ้นอยู่อย่างเงี้ย
โดนฟันตรงเนี้ยค่ะ เออก็เลยไปแทงแทงเขาล้มตรงนั้น
เสียงดังแล้วก็คือได้ยินเสียงลูกสาวเขาแหละ
บอกว่าเออพ่อพอแล้วอะไรประมาณเนี้ยเหมือนกับลาก
ก็คือจะพาแยกกันอะ แยกแยกพ่อเขากลับเข้าบ้านอะไรอย่างนี้ค่ะ
นี่ฮะแล้วก็มีกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุนะครับท่านผู้ชมครับ
เป็นช่วงหลังจากที่ลุงเสริมเนี่ยกลับมาจากบ้านของอ่าค่ะ
ดำรงแล้วก็มาที่บ้านตัวเองแล้วจะเห็นว่ายังมีการตะโกนด่าทอกันอยู่บ้านเขาไม่ไกลกัน ค่ะ
แล้วลุงเสริมก็เดินไปทางบ้านของลุงดำรงนะฮะ ก่อนจะใช้มีดแทง
แล้วก็จะเห็นภาพว่าลูกสาวของลุงเสริมเนี่ยวิ่งเข้าไปห้ามทับ
แล้วก็พาพ่อกลับบ้าน นี่อ่าเดี๋ยวลองฟังดูนะครับทุกผู้ชมครับ
เจอเลยรักษาของค่าไม่ไกลสนวาคงกินเข้าคุยไกล
ชำเจอแล้วครับลูก

ตรงจุดที่แทงเนี่ยกล้องมันเงยไปไม่ถึง ใช่ค่ะแต่ได้ยินเสียงด้วย อ่า
เสียงเนี่ยชัดลุงเสริมเนี่ยเดินไปแล้วนู่นอะแล้วก็ไปแทงกับลุงดำรงอยู่ตรงนู้นอะ ค่ะ
ก่อนที่สุดท้ายลูกสาวก็จะไปดึงตัวกลับมานี่ฮะ เสียงที่ตะโกนกันอุ้ยโวยวายไปหมด
หมาเหมือเห่าลั่นเลยนะครับ
ช่วงบ่ายที่ผ่านมาครอบครัวของลุงเสริมไปพบตำรวจสพคลองหลวงนะครับ
ให้ปากคำเพิ่มเติมเพื่อยืนยันว่าหลังเกิดเหตุลุงเสริมไม่ได้หลบหนีไปไหนนะ
แล้วก็เอาหลักฐานต่างไปมอบให้กับตำรวจด้วยนี่ลุงเสริมก็ไปเห็นไหม
มีร่องรอยทำแผลที่หู ที่มีคนบอกว่าเหมือนลุงเสริมถูกฟันเข้าที่หูมาก่อน
แล้วกลับมาเอามีดที่บ้านลูกสาวลุงเสริมบอกว่าพ่อกับลุงดำรงรู้จักกันแค่ผิวเผินนะครับ
ไม่ได้สนิทกันไม่เคยกินเหล้าด้วยกันมาก่อน ค่ะ
เมื่อวานนี้ก่อนเกิดเหตุเนี่ยเขาไปกินเหล้าด้วยกันจริงสองคนนี้แล้วมีปากเสียงกัน
แต่ไม่รู้ว่าเรื่องอะไรพอทะเลาะกันแล้วสักสี่ทุ่ม
ลุงเสริมเนี่ยลูกบอกว่าพ่อก็เดินกลับมาที่บ้าน
แล้วก็เดินออกไปแล้วก็ไปทะเลาะกันกลางทางอีก ต่างคนก็ต่างสู้กัน
พ่อของเธอก็เลยใช้มีดแทงลุงดำรงไปแต่ด้วยความเมาก็เลยจำไม่ได้ว่าแทงเข้าจุดไหนบ้าง
ส่วนพ่อเองก็บาดเจ็บที่มือกับใบหูนะหลังจากเกิดเรื่องก็ไปทำแผล
แล้วกลับมานอนพักอยู่ที่บ้านไม่ได้หลบหนีไปไหน
แล้วเนี่ยวันนี้ช่วงบ่ายก็ไปพบตำรวจ ทั้งสองครอบครัวตอนนี้ก็ไม่ขอให้ข้อมูลอะไรอีกนะครับ ค่ะ
บอกว่าเดี๋ยวขอให้ข้อมูลกับตำรวจกันเท่านั้น ไม่เคยกินเหล้าด้วยกันเลย
ก็พอมากินแล้วก็เมาไงเมาแล้วก็แบบขาดการยับยั้งชั่งใจไม่มีสติไง
นี่ถ้ากลัวโควิดสิบเก้าแล้วไม่ออกไปกินเหล้านะ ใช่ ก็จะดีกว่านี้